คุณผู้ชมคะคือคนเดือดร้อนสัตว์เลี้ยงก็เดือดร้อน
แล้วสัตว์ไม่ได้เลี้ยงก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่อุดรหน่อยเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
เขาก็กำลังเฝ้าเวรเครื่องสูบน้ำที่เขตเทศบาล
แล้วไปดูกันเจ้าหน้าที่เขาเจออะไรค่ะ ค่อยมันขึ้นมา
บอกมันด้วยว่าเรามาช่วยมัน เออบอกมันด้วยเรามาช่วยมัน
ดึงดึงไอ้ไอ้ว่านเอาเอามือเอาเอามือดึงลำตัวขึ้นมาเลย
ดึงแน่นๆมานี่ตาลงไปเอา เฮ้ยหลุดแล้ว

โอ้คุณสุภัสราให้เสียงภาษากลางสิคะ
เมื่อกี้เขาทำอะไรบอกมันด้วยว่ามาช่วย
บอกมันด้วยว่าเรามาช่วยมัน
ใครจะไปคุยกับงูรู้เรื่องคะไม่ใช่แฮรี่พอตเตอร์นะคะ
แล้วตัวยาวมากอะค่ะสามเมตรสี่สิบเซนติเมตรอะ
เมื่อกี้เห็นไหมคนยืนเรียงกันแปดคน
ถึงจะถือเจ้างูเหลือมตัวนี้ได้ตั้งแต่หัวถึงปลายหางเนี่ย

ความยาว สามจุดสี่ เมตร
สีหน้าสีตาพี่แต่ละคน
ดูมีความสุขเหมือนกำชัยชนะอะไรเลยนะ
นี่คือเป็นอิทธิฤทธิอิทธิพลของเจ้าโพดุลจริงค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าน้ำหลากเข้าท่วมถนน
ตรอกซอกซอยในเขตเทศบาลอุดรธานีเนี่ย

เดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่พักเลยนะคะ
เพราะว่าจะเร่งสูบน้ำออกจากเขตเทศบาล
งูเหลือมมันก็เดือดร้อนไงมันก็หนีน้ำเหมือนกัน

ไม่รู้ว่าจะไปติดอยู่ในท่อในเครื่องสูบน้ำหรือเปล่า

ส่งคืนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อนะคะ
ทุกคนเนี่ยเชียร์แบบสนุกมากเลยนะ